เรื่องราวของการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า มันมีหลายมุมอะค่ะคุณผู้ชมคะ
ก็ได้รับการฉีดวัคซีนตามที่ลงทะเบียนไว้ตามขั้นตอนก็มี
บ้างก็ต้องเลื่อนไปก็มีเนื่องจากจำนวนวัคซีนอาจจะไม่เพียงพอในแต่ละพื้นที่
บ้างก็กลัวเข็มฉีดยาก็มีค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนกลัวเข็มฉีดยาแต่อยากจะไปฉีดวัคซีนไหมคะ
หลายคนเป็นแบบนั้นเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างนะคะ
คือวันนี้ดาราหลายคนก็ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้ากัน
ไปดูคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะและคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
คุณเอกพันธ์เนี่ยกลัวเข็มฉีดยามากนะคะบอกว่าใช่บอกว่าไม่ได้แบบเจอเข็มฉีดยาโดนฉีดยามาหลายสิบปีมาก
ด้วยความที่เป็นคนแข็งแรงไงคะแต่ก็อยากจะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อทุกคนในครอบครัว
แต่ก็กลัวมากกลัวขนาดไหนเดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่าค่ะ
ไม่ได้ฉีดยามาประมาณห้าสิบสามปี นะ ทีเนี้ยไอคนที่เคย ครับ ครับ เดี๋ยว

ไม่รู้สึกไม่รู้สึกเลยพี่ไทย พี่ไทยไม่รู้สึกแป๊บเดียวเองเก่ง

โอ้ เอาออกแล้วนะครับ
ออกออกออกออก เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว แล้วเสร็จแล้ว

นี่นะคะ

พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะคะ
พี่ไทยอายุหกสิบพี่ไทยไปฉีดที่โรงพยาบาลพญาไทย
ไม่ได้ฉีดยามาห้าสิบสามปีคุณภาคภูมิ

คงจะด้วยความที่สุขภาพแข็งแรง

เข้าใจเลยนะคนกลัวเข็มอะค่ะ
คือมันไม่ได้เจ็บนะคุณภาคภูมิแต่มันกลัว

คือพี่ไทยก็บอกว่าไม่เจ็บแต่กลัวจริง
พี่ไทยบอกรู้อย่างนี้ฉีดตั้งนานแล้ว

ส่วนพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะพี่ท็อปนะคะ
ก็ไปฉีดเหมือนกันไปที่โรงพยาบาลกลางนะคะ
ก็คือลงทะเบียนตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนทุกอย่างนะคะ
คุณบินบอกว่าอาการเป็นปกติ
สบายใจที่ได้ฉีดวัคซีน
อย่างน้อยก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและครอบครัวนะคะ

วันนี้โพสต์ภาพฉีดวัคซีนโควิด๑๙
คุณอ้ำเนี่ยครบสองเข็มแล้วนะคะ
ส่วนคุณน้ำระพีพัฒน์นักแสดงช่องเจ็ด
ก็ลงทะเบียนตามระบบไปฉีดวัคซีน
เข็มแรกที่โรงพยาบาลบ้านนาจังหวัดนครนายก

หลายท่านไปฉีดนะคะนี่คือภาพคุณอ้ำนะคะฉีดครบแล้ว
ทีนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณกระแตอาสยามค่ะไปฉีดวัคซีนเหมือนกันเข็มแรกนะคะ
คุณกระแตบอกว่าตัวเองก็กลัวเข็มฉีดยาเหมือนกันค่ะ

ก็เพื่อรับผิดชอบต่อสังคมในฐานะศิลปิน
ยังต้องทำงานยังต้องเจอคนเยอะนะคะ
ก็ได้โคต้าของโรงพยาบาลดรซีเนียสนะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเข็มสองเนี่ยเว้นไปนู่นเลยอีกสามเดือน

เหมือนเป็นบุคคลสาธารณะเดี๋ยวออกไปทำงาน

อย่างน้อยเราก็ป้องกันตัวเองด้วยแล้วก็ป้องกันผู้อื่น
หลังจากนี้คือก็เราก็เตรียมตัวที่จะแบบรับงาน
แล้วก็อยากเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้ว
แล้วก็อยากให้ออกมาฉีดนะคะเพื่อป้องกันตัวเองค่ะ
อันนี้สำคัญหนึ่งแล้วก็ต่อคนรอบข้าง
นี่คือคนที่สมหวังได้ฉีดวัคซีนตามที่ตั้งใจ
ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้แต่ก็มีคนผิดหวังค่ะ
นักแสดงช่องเจ็ดค่ะคุณบิ๊กณทัศชัย
ไปที่เอเชียทีกแต่ผิดหวัง
โพสต์ระบายความรู้สึกในโลกโซเชียล
โพสต์เอาไว้ว่าผมลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้
ของโรงพยาบาลปิยเวชเกือบเดือนได้คิววันนี้รอบแปดโมงถึงสิบโมง
แต่พอไปถึงเขาบอกว่าไม่มีชื่อในข้อมูลให้ไปถามเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่อยู่ด้านหน้านะคะ
ก็ไปถามเอาใบจองให้ดูแต่ได้รับแจ้งมาว่ามีใบจองอย่างเดียวไม่พอ
ต้องมีเจ้าหน้าที่โทรไป confirm ด้วย นี่ค่ะ ซึ่งคุณบิ๊กก็บอกว่า
แต่ผมเนี่ยจองก่อนแฟนผมแค่สิบห้านาทีนะแต่ทำไมแฟนผมมีเจ้าหน้าที่โทรไป confirm
แล้วก็ได้ฉีดวัคซีนล่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ห่างกันแค่สิบห้านาที ตัวเองจองก่อนแฟนด้วย
คุณบิ๊กก็เลยโพสต์เอาไว้ว่าสรุปก็คือแม้ว่าเราจะมีใบจองมายืนยัน
แต่ก็ไม่ได้ฉีดเพราะต้องมีเจ้าหน้าที่โทรศัพท์มาคอนเฟิร์มด้วย
ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ฉีดก็คงจะต้องรอต่อไป
คุณบิ๊กก็เลยบอกว่าแล้วแบบนี้จะรอไปจนถึงเมื่อไหร่
คุณบิ๊กบอกว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะมีอีกหลายสิบคนมากที่ถูกปฏิเสธการฉีดวัคซีน
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่โทรไปคอนเฟิร์ม

จะรู้ว่าทำไมเราถึงลงทะเบียนแล้วทำไมถึงต้องมีการโทรมาบอก confirm ก่อนแล้วทำไมเราถึงไม่ได้ครับผมก็แล้วทำไมคนอื่นๆที่มาเหมือนเราก็มีไม่ได้เหมือนกันเพราะอะไรครับอยากอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยไปไปแบบไปเสียเที่ยวก็คือถามว่าเสียความรู้สึกไหมเสียความรู้สึกครับนิดนึงครับผมแต่ว่าก็เข้าใจว่ามีคนอื่นที่ต้องการอีกเยอะแยะมากมายในประเทศนะครับ

คุณต้องลงทะเบียนแล้วก็มีวันนัดอะไรเรียบร้อย
แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยเอาให้ชัวร์ที่สุด
มีเจ้าหน้าที่โทรมาคอนเฟิร์มหรือว่าโทรไปหาก่อน
โทรไปหายิ่งโดยเฉพาะตามโรงพยาบาลหรือว่า

คุณพ่อคุณแม่ผมที่ลงไว้ในหมอพร้อมก็ไม่ได้เลื่อน
อะไรอย่างนี้อันนี้อาจจะ confirm กันหน่อยหนึ่งก็ยังดี
คุณบิ๊กก็เลยถามว่าแล้วผมต้องรอถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ก็อาจจะต้องหาทางลงใหม่
หรือว่าลองถามทางโรงพยาบาลเดิมใช่ไหมที่

สำหรับรอบที่เขาไม่ได้คอนเฟิร์มแล้ววันนี้ไม่ได้ไป
ที่เขาจะบอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนใหม่
เพราะว่ามีชื่อมีข้อมูลในการลงทะเบียนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ตกลงแล้วคุณที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วยังไม่ได้ฉีด

เรื่องของการกลัวเข็มฉีดยาเนี่ย

ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าหมูป่า
ปัจจุบันท่านเป็นผู้ราชการจังหวัดลำปางนะครับ
วันนี้ท่านไปรับวัคซีนโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะครับ

เพจเฟซบุ๊กงานโสดทัศนศึกษาทางการแพทย์โรงพยาบาลลำปางนะครับ

ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์โอสดธนากรนะครับ
รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แอสตราเซเนกาเข็มแรกวันนี้นะฮะ
ท่านก็ลงทะเบียนเอาไว้ผ่านระบบหมอพร้อมนะฮะ
ก็ดูแล้วท่านคงจะกลัวเข็มหน่อย นะ ค่ะ
หลังจากฉีดเรียบร้อยก็นั่งพักสามสิบนาที
เพื่อรอดูอาการนะฮะจากนั้นก็เรียบร้อยครับ
ท่านก็ไปตรวจงานดูแลการฉีดวัคซีนต่อนะฮะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ไปตรวจงานมานะคะเอาภาพมาฝากกัน
ใช่ค่ะก็เทคนิคค่ะถ้าใครกลัวเข็มก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะ
ต้องไม่มองก็เบือนหน้าไปทางอื่นแป๊บเดียวไม่ทันรู้สึก
อะไรดูไป ไปแป๊บเดียว ไม่ทันรู้สึก